ทำไมเธอนางไปอยู่ในเหตุการณ์ปานนั้น
นางจะเปิดรายการใหม่ชื่อคัมภีร์บันเทิงไงแล้วก็จะมีแบบเป็นคัมภีร์อยู่รอบตัวนาง

แล้วก็นั่งอยู่เรียงกันอย่างนี้แหละแล้วเสร็จแล้วเนี่ยทางเจ้าของงานเขาก็มาบอกบอกว่าเสร็จงานแล้ว
หรือว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะ

ก็เลยไปสัมภาษณ์บุ๋มก็เลยได้เรื่องมา
ก็เลยยืนอยู่ข้างก็ได้ยินมาด้วย
ก็มันจะมีเรื่องอะไรก็ดราม่าเรื่องไอ้จิม
ใช่ไหมระหว่างบุ๋มกับไอ้เจนนี่ใช่ไหมล่ะว่ามันจะจบกันหรือยัง
จริงเนี่ยมันยังไม่จบแต่บุ๋มเนี่ยเขาบอกว่าจะให้จบ
เพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ย ละเขาจะไปละ ใช่เขาจะไปละสิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนนี้ เออ สิ้นเดือนนี้ สิ้นตุลา เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะไปแล้วเนี่ยเนี่ยชุดเนี่ย จะต้องย้ายออก ไม่ตามสัญญาต้องย้ายออกอยู่แล้ว นี่มันก็ ตุลาแล้วนะ ก่อน สิ้นปี ไง
ไม่ตามสัญญาณต้องยายออกอยู่แล้วสิ้นปีหรือสิ้นเดือน
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จบกันพอดีแล้วภายในเดือนนี้
บอกงี้เวลาจากการคุยกันล่าสุดเนี่ยข้อตกลงเป็นยังไง
ผมก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยก็มาขอแอร์ ขอพี่ก็ให้
เขามาหมายถึงอย่าเอาแอร์ออกเลยเอาไว้เหมือนเดิม
ขอขอพี่ก็ให้ อยากได้อะไรก็บอกมาก็แล้วกัน
แต่ถ้ามากไปกว่านั้นอันนี้ยังไม่รู้นะ

มันยังอยู่ในขั้นตอนของการต่อรอง
มีการเพิ่มเติมว่าจะมีอะไรอีก
สัญญาเก่าที่บอกเอาไว้ต่างนานาเนี่ยนะพี่จ่ายทันทีเหมือนกัน

ที่เขาแบบว่าซื้อคอร์สอะไรกันไว้แล้วต่างนานา
แล้วเขาก็ยังมาก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องของที่จอดรถ
นะลักษณะแบบนี้เขาบอกบอกว่าอย่างเงี้ย

เอาหุ้นแค่ฉันกับคุณเอกพอแล้ว
เพราะว่ากลัวแล้วเรื่องนี้มันทำให้พี่โตขึ้น
ตอนนี้ที่จอดรถใช่ไหม ที่วันนั้นเราไปใช่ไหม ที่จอดรถของเจนนี่ไง ใช่นี่แหละโอ้โห

เพ้นหน้าร้านนางอย่างเดียวเป็นล้านๆแล้วน่ะ แต่วันนั้นมดดำก็เข้าไปในยิมของนางนะเข้าไปดูนะ
ชัยมีเธอน่ะเธอสารแหน่ไปถามเขาเลยล่ะ สารแหน่สารแหน่ จริงๆฉันงงมาก จะไปเล่นเหรอ เขาเข้าไปดู ฉันไม่ได้เข้าไปฉั
เห็นมีผู้ชายฉันก็ฉันก็ยืนดูผู้ชายอยู่ข้างนอกนะผู้ชายแบบมันมีใน

เล่นน่ะเนาะ แล้วจะไม่เห็นผู้ชายแล้วจะไม่แวะดูก็ไม่ใช่ฉันแต่คนที่สารแหน่กว่าฉันเดินเข้าไปคุยเป็น ยังไง เออเป็น ยังไง ย้ายเมื่อ ไหร่เข้าไปดู เขาเรียกว่าสารแหน่ สารแหน่ไม่มีใน พจนานุกรมไทย
ฉันไหนไปโอ้สอเสือดูตาย อะไรอะไรตบปาก
หาที่เรียนหนังสือของเด็กมายูจะต้องเรียนหนังสือนังหาแล้วเนี่ย

ชีวิตฉันเป็นกะเทยมาตั้งแต่เด็กจนโตฉันยังไม่อยากรู้อยากเห็นขนาดนั้น

ใครเนี่ยมันร้ายกว่ากันดูเอาก็แล้วกัน
นี่อีแหวงฉันนั่งของฉันอยู่เฉยสารแหน่

มันไปนะทำเรื่องนางมึงด้วยอะไรอีกตัวงพอเลย
สองตัวเนี่ยไปทำเรื่องไปไปเสาะแสวงหา
เสร็จแล้วไม่กล้าพูดมายุโยงให้ฉันพูด
ไอ้ด้วยฉันก็ไม่เคยจะรู้เรื่องอะไรเลย
ก็พูดไปตามเนื้อผ้าที่เห็นเท่าที่เห็น

เตียงนอนเขาบ้างล่ะไปเห็นในนู่นนี่บ้างล่ะ
โอ้โห ขอให้ไม่มีเสียงขอให้หัวใจหยุดเต้น

นี่ต้องข้างนอกวุ่นวายเราต้องหยุดอยู่ที่ตัวเรา
กูชอบมากข้างนอกวุ่นวายข้างในสงบแล้วอู้ฉันยอม
ตอนที่เราลงทุนไปข่าวที่แล้วเนี่ยมันก็คือสิบสองล้าน แต่พอมา
ที่ใหม่ซึ่งลงทุนไปอีกสามสิบล้านพี่ก็ว่าโอเค มันก็ประมาณ

ตั้งใจจะ grand opening มาโอ้แน่นอนที่มีมันไม่ไป opening
เนี่ยจะแบบเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาบอกทุกคนเลยด้วย
เรื่องอะไรจะไม่บอกอะเออก็ต้อง opening สิ
ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณบุ๋มกับเจนี่เป็นยังไง

ถ้าสมมุติว่ามีงานจะต้องมาปั๊กกะแหมเจอกันเนี่ยก็โอเค
ไม่ได้ว่าอะไรพี่มืออาชีพ
มีละครละครไปเจอสบาย
ไม่มีปัญหา เออตัวใหญ่ขนาดนี้กลัวอะไร อืม